เรื่องเกี่ยวกับในโลกโซเชียลที่ตอนนี้

กลุ่มสถาปนิกหรือว่าคนในโลกโซเชียล

คือที่วัดโพธาราม

คือจะบอกว่าไม่ได้วิพากษ์วิจารณ์เรื่องของความสวยงามของโบสถ์นะ

เพราะว่าสีทองอร่ามสวยจริง
แต่ที่วิพากษ์วิจารณ์คือมีการโฆษณาแฝงหรือเปล่า
คือที่นี่เป็นโบราณสถานด้วย
แล้วการที่นำสีทองไปทาแบบนี้
ต้องบอกก่อนว่าไม่ได้รับอนุญาตจากอธิบดีกรมศิลปากร
แล้วที่เมื่อกี้คุณสืบสกุลบอกว่าเป็นโฆษณาแฝงหรือเปล่าเพราะอะไร
มีเพจสีเพจหนึ่งเนี่ยเขาเอารูปนี้ไปโพสต์

ก็มีการติดต่อไปยังเฟซบุ๊กนั้น
หน่วยงานที่ว่านี้ก็คือทางด้านกรมศิลปากร
บอกว่าให้เอาแท็กของสำนักงานออก
แล้วที่คนเขาวิพากษ์วิจารณ์กันเพราะว่าอะไร
เรื่องนี้มันเกิดขึ้นมาสองปีแล้วที่มีการทาสีทอง

ทำไมทางหน่วยงานถึงเพิ่งมามีการตื่นตัวในช่วงนี้

เรื่องนี้เขาก็วิพากษ์วิจารณ์แบ่งออกเป็นสองกลุ่มจริงค่ะ
ฝั่งหนึ่งเขาก็จะบอกว่ามันสวยดีมันดูใหม่นะ
แต่อีกฝ่ายนึงบอกว่าทาสีแบบนี้ได้ยังไง
มันไม่สวยเลยแล้วก็เป็นการทำลายโบราณสถานที่มันมีมาตั้งแต่อดีตด้วย
เอาทีนี้ค่ะเราก็เลยไปถามชาวบ้านในชุมชนจระเข้สามพัน

ชาวบ้านเนี่ยเขาอยู่รอบวัดโพธารามหรือว่าวัดที่ทาสีทองเนี่ยแหละ
แล้วชาวบ้านเขาก็เล่าให้กับทีมข่าวฟังนะ
บอกว่าเดิมทีวัดตรงนี้ก็เป็นสีขาว
ทีนี้พอเวลาผ่านไปมันก็ซุดโทรมไปตามกาลเวลาค่ะ
แล้วก็มีกลุ่มผู้มีจิตศรัทธาเข้ามาบูรณะซ่อมแซม
มาเปิดใช้งานได้อีกครั้งหนึ่งก็คือเมื่อปี ห้าเก้า
ทีนี้หลังจากซ่อมแซมหลังจากทาสีเสร็จ

เพราะว่าเขาก็สามารถที่จะเข้าไปทำกิจกรรมทางศาสนาได้อีกครั้งหนึ่ง
แต่กรณีที่บอกว่าการซ่อมแซมทาสีทองทับ
เป็นการทำลายโบราณสถานอันนี้ชาวบ้านเขาพูดนะ
เขาพูดว่าตอนที่บูรณะซ่อมแซมใช้เวลาเป็นปีเลย
แล้วไม่ได้ทำแบบงุบงิบมิดชิดนะคะ
คือทำเปิดเผยรู้กันทั้งหมู่บ้าน
แล้วชาวบ้านเขาถามว่าทีตอนที่ซ่อมแซม
ทำไมไม่มีเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้ามาดูแล
ไม่มีเจ้าหน้าที่เข้ามาให้คำแนะนำเลย
แต่พอซ่อมเสร็จทาสีเสร็จผ่านไปสองปี
เจ้าหน้าที่มาตำหนิว่าทำไม่ถูกเป็นการทำลายโบราณสถาน
ก็เลยอยากทราบว่าตอนโบสถ์หลังนี้ซุดโทรม
เจ้าหน้าที่ไปอยู่ไหนหายไปไหนมา

แล้วมาจัดการตอนที่โบสถ์ซ่อมแซมเสร็จแล้วเพื่ออะไร
อันนี้เป็นคำถามจากทางจากชาวบ้านนะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมเราก็ไปพูดคุยกับทางด้านผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดโพธาราม
ก็บอกค่ะบอกว่าทางสำนักศิลปากรที่สองสุพรรณบุรี
บอกว่าโบสถ์หลังนี้เนี่ยนะคะเป็นโบราณสถานที่ตกสำรวจ
วัดก็เข้าใจไงว่าเป็นโบสถ์ที่ไม่ได้เป็นโบราณสถาน
เพราะว่าเจ้าหน้าที่เองก็บอกว่าตกสำรวจ
ก็เลยบูรณปฏิสังขรเองได้อย่างนี้เหรอฮะ
แล้วก็จังหวะนั้นผู้มีจิตศรัทธาก็ติดต่อเข้ามาพอดีเลย
วัดก็เห็นว่าก่อนที่โบสถ์จะซุดโทรมก่อนที่มันจะเสียหายไปกว่านี้
เอาอย่างนี้ละกันเมื่อมีผู้มีจิตศรัทธาติดต่อมา
ก็เลยให้ผู้มีจิตศรัทธาซ่อมดีกว่า
ตอนนั้นไม่รู้เลยว่าการซ่อมแซมวัดที่เกิดขึ้นเนี่ย
มันจะเข้าข่ายการทำลายโบราณสถาน
ตั้งใจเลยเจตนาเลยก็คือการอนุรักษ์การรักษาบท
ให้คงอยู่ไว้ต่อไปอันนี้ทางวัดบอกนะคะ
ทีนี้ทางด้านนายอนันต์ชูโชธอธิบดีกรมศิลปากร
ก็ฝากไปถึงกลุ่มคณะผู้มีจิตศรัทธาด้วย
บอกว่าขอให้ยุติการกระทำแบบนี้

แล้วก็เป็นการทำลายความเป็นของแท้ดั้งเดิมของโบราณสถาน

เพราะว่าการกระทำแบบนี้ไม่ได้รับอนุญาต
จากอธิบดีกรมศิลปากรตามพรบโบราณสถานนั่นเองนะคะ

ตอนนี้ทาง ทางยี่ห้อสีเนี่ยก็โดนโจมตีหนักพอสมควรนะครับ